เดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่ถือว่าเป็นกระแสในโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่านะคะ

แต่ว่าหมวกกันน็อกอันนี้มันไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นรูปหัวคน
และยังมีหูเนี่ยสองข้างโผล่ออกมาแบบนี้
เหมือนเหมือนคนหัวล้าน ใช่อันนี้คือ ใช่ บวชหรือว่าไงนะฮะ

ลักษณะจะคล้ายกับคนหัวล้านเนี่ยอย่างนี้ดูสิดูด้านข้างนะคะ
มีใบหูสองข้างออกมาแบบนี้
แล้วก็มีการแชร์มีการแสดงความเห็นกันจำนวนมากนะคะ
ซึ่งนายกิติพันธ์เฟื่องเพียรเจ้าของเฟซบุ๊กบอกว่า
หมวกกันน็อกที่นำมาโพสต์เนี่ยเขามีชื่อด้วยนะชื่อว่าเฮียเมด

อ่าเฮียเม็ดนะเป็นผลงานศิลปะของรุ่นน้องที่ชื่อพิเชษ

ก็จะจัดแสดงวันที่เจ็ดธันวาคมนี่ดูสิ

ใช่ใช่เออเหมือนจริงนะ

ไปได้ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ เจ็ด ธันวาคม
นายกิติพันธ์ก็บอกว่าหมวกกันน็อกเฮียเม็ด
ใช้ได้จริงนะผลิตขึ้นตามมาตรฐานเลย
แต่ไม่แนะนำให้นำไปสวมในชีวิตประจำวัน
เพราะว่า ตามมาตรฐานความปลอดภัยหมวกกันน็อก ครับ
มันไม่ควรมีส่วนยื่นออกมาจากตัวหมวกไง
แต่ถามว่าผลิตได้มาตรฐานไหมเขาผลิตตามมาตรฐานเป๊ะเลยนะ
หมวกแบบนี้นะคะ หมวกกันน็อกเฮียเมดเนี่ยครับ
จะมีแค่จำนวนจำกัดแค่ห้าสิบใบเอง
ขายใบละ แปดพันห้าร้อย ทำไมถึงแพงเพราะว่า
เขาจะนำเงินรายได้ไปมอบให้กับมูลนิธิช่วยเหลือผู้ประสบภัย
จากอุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นเองค่ะ
ถ้าใครสนใจไปดูรายละเอียดได้ใน เฟซบุ๊ก

หรือว่าถ้าใส่ไปเนี่ยเดี๋ยวตำรวจเรียกนะ

เอาใส่ผมใส่อยู่ ต้องซ้อนอีกใบ
มันหัวคุณจริงนี่ตำรวจก็จะงงนะฮะ